สร้างต้นกล้าพันธุ์ดีอย่างนี้แหละครับคุณสุภชิน
อย่างที่คุณสุภชินเรียนท่านผู้ชมอยู่สม่ำเสมอก็ว่าต้องมีก้าวแรกก่อน
ยอดมวยต้องผ่านจุดนี้ไปก่อนครับ
กว่าจะขึ้นเป็นยอดมวยครับต้องสร้างสมประสบการณ์มากมายครับ
ธนาสุรฤทธิ์เล็กก็แน่นอนครับมีไอดอลก็คือสุรฤทธิ์เพชรหนองกี่ครับ
นาทีครับนี่ครับจังหวะ
บวกค่อมกันครับด้านสุรินเล็กพยายามจะจับในเจอขวางหน้าตีอัดเข้ามา
ตอนนี้ยังสู้กันได้สนุกนะครับต้องบอกว่าทางด้านสุริฤทธิ์เล็กก็โดนขวางหน้าจนแก้แทบจะไม่ตกเหมือนกัน
แต่หลังจากนั้นนี่ครับจังหวะจิ้มลำตัวครับมีอาการเลยครับ
โอ้โดนหมัดแล้วเสียบเติมเข้าไปหลายดอกหลายทีครับ
นี่ครับตีด้วยซ้ายครับตีด้วยซ้ายครับของทางด้านธวัชชัย
อาศัยรูปร่างสรีระความยาวได้เป็นประโยชน์ในช่วงต้นนะครับ
ต่อไปผ่อนเกมจนโดนกรรมการใช้หน้าฐานพิเศษนี้เตือนครับ
โอ้มันจริงครับวันนี้เป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับ
นี่ครับตีด้วยซ้ายครับตีด้วยซ้ายครับของทางด้านธวัชชัย
อาศัยรูปร่างสรีระความยาวได้เป็นประโยชน์ในช่วงต้นนะครับ
ต่อไปผ่อนเกมจนโดนกรรมการใช้หน้าทางพิเศษนี้เตือนครับ
มันจริงครับวันนี้เป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับ